ดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
พรุ่งนี้ยี่สิบสี่มิถุนายนย้อนไปเมื่อปีสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย
มีประวัติศาสตร์ทางการเมืองเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
จากการเคลื่อนไหวของคณะรัศดรนะฮะพรุ่งนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมหลายกลุ่มนะครับ
อย่างกลุ่มรัศดรกลุ่มวีโว่แล้วก็แนวร่วมเนี่ยจะชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
แล้วจะเคลื่อนขบวนไปรัฐสภาด้วยนะฮะไปยื่นข้อเรียกร้องต่าง
มีกลุ่มประชาชนคนไทยนี่ก็นัดหมายชุมนุมสิบสี่นาฬิกานะครับ
แถวแยกอุรุพงศ์แล้วจะเดินไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
มีกลุ่มไทยไม่ทนของนายจตุพรพรมพันธ์
นัดชุมนุมประมาณสี่โมงเย็นที่แยกผ่านฟ้า
บอกว่าถ้าคนมากันมากก็จะอยู่ที่นี่ไม่เคลื่อนขบวน
ถ้ามาน้อยจะไปสมทบกันที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะนี่นะฮะ
การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษดร
ยื่นหนังสือถึงพบชน ให้ตรวจสอบเรื่องการชุมนุม
และแกนนำผู้ชุมนุมที่จะออกมาเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้
ก็ตรวจสอบหลายเรื่องหลายกรณีด้วยกันนะครับ
ส่วนทางตำรวจเนี่ยวันนี้แถลงบอกว่าเตรียมกำลังเอาไว้สิบเจ็ดกองร้อย
ในการดูแลความเรียบร้อยต่างนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแถวธรรมเนียบ

ตามที่ผู้ชุมนุมเขานัดหมายว่าจะชุมนุม

รถเมรถน้ำแรงดันสูงหรือว่ารั้วลวดหนามมาปิดกั้นพื้นที่
แต่จะมีตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกวางเอาไว้จำนวนมาก
อยู่ที่บริเวณแยกผ่านฟ้านะฮะตรงนี้นะครับ
จะวางไว้ที่ริมถนนรัชดำเนินกลางมุ่งหน้าอนุสวรีประชาธิปไตย
เป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ถูกวางเอาไว้สองอาทิตย์กว่าแล้ว
อาจจะตั้งแต่ช่วงที่ทราบว่าจะมีการเคลื่อนไหวชุมนุม ยี่สิบสี่ มิถุนายนคือวันพรุ่งนี้
แต่ยังไม่มีคำสั่งเรื่องการเคลื่อนย้ายไปวางปิดพื้นที่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ